เป็นเรื่องหึงโหดเหมือนกันนะฮะนี่เคลียร์ไม่ลงตัวผัวใหม่แทงผัวเก่าดับหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์นั่นหมายถึงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในวัดเลย
คุณผู้ชมฮะที่เกิดเหตุอยู่หน้าโบสถ์ที่วัดช่องลมอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับก็พบศพของผู้เสียชีวิตรายนี้ก็คือนายอำนาจอึ่งสว่างอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับตอนแรกที่เจ้าหน้าที่มาพบเนี่ยยังนอน
ถูกมีดแทงที่ใต้บราวนมซ้ายสองแผลหน้าท้องหนึ่งแผล
ขออภัยคุณผู้ชมจนไส้ทะลักนะครับแล้วก็ศีรษะอีกหนึ่งแผล
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลราชบุรีพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ท้ายที่สุดไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ก็เสียชีวิตอยู่หน้าโบสถ์ตรงนี้นะครับ
อกจากนี้ยังพบผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งรายอายุ สี่สิบสอง ปีนะฮะ
เป็นอดีตภรรยาของนายอำนาจผู้เสียชีวิตนี่แหละครับ
ได้รับบาดเจ็บจากถูกมีดทั้งแทงทั้งฟันด้วย
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อคืนนี้นะฮะ
ผู้ก่อเหตุนายธนงพยักษ์อายุ ห้าสิบห้า ปี หลังก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปครับ
ตอนนั้นมีพยานเยอะนะคุณนะเพราะในวัดเนี่ยเขากำลังเตรียมงานกระถิ่นกันอยู่
มีญาติโยมมีชาวบ้านมีพระก็อยู่ในวัดกันเยอะเลยนะครับ
รวมถึงลูกชายของคนตายและคนเจ็บ
ลูกชายอายุ ยี่สิบสี่ ปีและ สิบสี่ ปีนะครับอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย

ช่วงเย็นพ่อได้นัดแม่
และสามีใหม่ของแม่มาเคลียร์ใจกัน

สามีใหม่ของแม่คือนายธนงซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ

ตอนนั้นลูกชายกำลังช่วยทางวัดเตรียมงานกระถิ่น
เห็นเหตุการณ์พอดีว่าพ่อกำลังถูกจ้วงแทง
ลูกชายคว้ามีดยาวมาข่มขู่
เพื่อให้ผู้ก่อเหตุหรือนายทนงหยุดแทงพ่อได้แล้ว

้วงแทงพ่อซ้ำไปซ้ำมาจนพ่อล้มลงต่อหน้าต่อตานะครับ
ส่วนแม่ที่ได้รับบาดเจ็บเพราะแม่พยายามเข้าไปช่วย
โดยถูกลุกหลงนะฮะแล้วก็บาดเจ็บจากคมมีดไปด้วย
ทีนี้สอบถามคนที่อยู่ในงานนะครับคุณ

ก็มีช่างนัทพลนายนัทพลเป็นช่างที่มาช่วยงานในวัด

ขณะกำลังเตรียมจัดสารที่กลางเต็นต์งานทอดกระถิ่น
ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุซึ่งก็เคยเป็นพนักงานของวัดเนี่ยนะคุณ

นัดมาเคลียร์ใจกันอยู่หน้าโบสถ์ตรงนี้แหละ
เวลาประมาณสักสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เกิดโต้เถียงกันใหญ่แล้วก็ชกต่อยกันนะครับ
พอเขาหันมาดูอีกทีก็เห็นว่านายอำนาจเนี่ย

ส่วนนายธนงวิ่งหนีไปทางประตูข้างวัดนะครับ
มาเคลียร์ปัญหาอะไรกัน ใช่ใช่ ก็ตรงที่ทำงานกันนี่แหละก็จะมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ก็มีพระอยู่มีมีผู้ อ๋อมาเคลียร์กันตรงหน้าโบสถ์เหรอ อืมอืม
ในวัดมีคนเห็นเหตุการณ์เยอะแต่ไม่สามารถห้ามปรามได้นะครับ
เมื่อคืนนี้นายธนงผู้ก่อเหตุได้ติดต่อ
เข้าขอมอบตัวกับทางตำรวจสพเมืองราชบุรีนะครับ
รับว่ามาเคลียร์ปัญหารักสามเศร้ากับผู้ตาย
แต่อีกฝ่ายเข้ามาชกต่อยเขาก่อน
ทำให้เขาโมโหใช้มีดที่พกติดตัวมาแจ้ง
จ้วงจนผู้ตายเสียชีวิตนะครับ